เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะต้องระวังเรื่องของสัตว์มีพิษ

อย่าปล่อยให้บุตรหลานออกไปเล่นในที่ที่เสี่ยง
เพราะว่ามีเหตุการณ์สลดอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
หนูน้อยวัยห้าขวบออกไปวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ปรากฏว่าอยู่เด็กน้อยก็ร้องขึ้นมา
ด้วยอาการบาดเจ็บที่เท้าคือที่เท้ามีเลือดออก
ผู้เป็นแม่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุด
หนูน้อยเสียชีวิตเพราะสิ่งที่หนูน้อยบาดเจ็บนั้น
เกิดจากงูเห่ากัดนะครับ

ร้อยตำรวจโทนิวัฒน์ทิมเกตรองสาววัดสอบสวนสพเมืองกระบี่
ก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรประจำโรงพยาบาลกระบี่
พบร่างของเด็กชายวุฒิพัฒน์กษิคุณหรือว่าน้องอานัทอายุห้าขวบ
มาจากพื้นที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ
โดยพบบาดแผลเป็นเขี้ยวงูบริเวณฝ่าเท้าขวา
เข้ารักษาตัวตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เกิดอาการช็อกเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
จากการสอบถามนางสาวสร้อยสุวรรณบุตรโดยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อาชีพทำขนมส่งขายซึ่งก็เป็นแม่ของหนูน้อยอานัท
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ
ขณะที่เธอและคนในบ้านกำลังยุ่ง
ของสำหรับทำขนมขายอยู่ภายในบ้าน
น้องอานัทก็ออกไปวิ่งเล่นหน้าบ้านเพียงลำพัง
ซึ่งก็เป็นปกติที่ลูกจะไปวิ่งเล่นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ
แต่ต่อมาตนได้ยินเสียงลูกร้องร้องเสียงดังเลย

พบว่าลูกชายนั่งร้องไห้อยู่ห่างจากหน้าบ้านไม่ถึงสามเมตร
ที่เท้ามีเลือดไหลออกมานะครับ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะลันตา
หนูน้อยอาการไม่ดีเลยนะครับและมีอาการหัวใจหยุดเต้น
ทางโรงพยาบาลก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกระบี่
ส่วนงูที่กัดลูกชายวันรุ่งขึ้น
ญาติญาติถึงได้ไปช่วยกันรื้อค้นลานหน้าบ้าน
ก็พบกับงูเห่าตัวยาวตัวเขื่องเลยยาวหนึ่งเมตรเศษ

ช่วยกันตีจนตายแล้วก็นำส่งมาให้โรงพยาบาล
ด้านของนายสรายุทธ์กษิคุณ
พ่อของน้องอานัทบอกว่าตอนที่ลูกมาถึงโรงพยาบาล
ก็ยังมีอาการพูดคุยได้เด็กก็ตกใจร้องห่มร้องไห้แล้วครับ
ก็สอบถามว่าลูกโดนอะไรโดนอะไรกัดมาเป็นแผลแบบนี้
ตอนแรกลูกก็ไม่รู้เข้าใจว่าเป็นสัตว์อย่างอื่น
แต่พอถามไปถามมาสักพักจึงรู้ว่าเป็นงูเห่า

กระทั่งมาทราบว่าเสียชีวิตจึงรู้สึกเสียใจมากเช่นเดียวกัน
แล้วก็ไปหาสาเหตุจนเจอพบงูเห่าอยู่ในบ้านนะครับ
หลังชนะสูตรพลิกศพแล้วญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
มอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็ต้องระมัดระวังฮะช่วงนี้อย่างที่บอกไป
หน้าฝนงูมันอาจจะซุกซ่อนตัวอยู่ใกล้บ้านนี่แหละครับ